เมื่อคืนนี้มีเหตุยิงกันแถวบางพงพางครับคุณผู้ชมแถวยานาวานี่แหละ
แล้วหลังก่อเหตุมือปืนไปหลบซ่อนตัวในห้องพัก
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงเลยนะ
พอออกมาได้พอคุมตัวออกมาได้
ฝ่ายที่ถูกยิงไปแล้วมีเพื่อนหลายคนเขาไม่พอใจจะทำแบบนี้
คือมันเป็นภาพที่คนก็จะแบบเออเออเออเนี่ย

กะจะไปรุมตืบคนก่อเหตุคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เห็นอยู่ว่าตำรวจก็มาหลายนายนะ อืม
แต่ว่าฝั่งกลุ่มวัยรุ่นดูจะไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยครับ

เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยไปยิงในสมเกียจอายุยี่สิบเก้าปีจนเสียชีวิตครับ
เหตุเกิดที่ห้องเช่าในซอยสะทอนทิพย์แขวงบางโพงพางเขตยานาวาเที่ยงคืนเศษเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสแล้วมีคนโดนยิง
ชื่อว่านายสมเกียจนี่แหละโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
เจ้าหน้าที่ไปถึงตอนแรกนี่เป็นภาพนี้ก่อนพยายามปั๊มหัวใจครับ
ยื้อชีวิตและจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ยื้อไว้ไม่ไหวครับ
นายสมเกียจคนเจ็บสุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังก่อเหตุแล้วมือปืนลักษณะ
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยผมสั้นเกลียนหน่อยแต่งกายคล้ายทหาร
ต่อมาทราบชื่อว่านายชนะภัยอายุสามสิบเจ็ดปีหรือชื่อเล่นชื่อต๋อง
เขาเป็นทหารพรานนะ ไปหลบอยู่ในห้องในตึกนี่แหละ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องกั้นพื้นที่ครับเกลี้ยกล่อมให้ต๋องเนี่ยมอบตัว
ชาวบ้านก็มารอคอยอยู่เลยอย่าได้ออกมาชนะต่องเดี๋ยวจะเล่นซะ
ผู้ก่อเหตุก็ ยังซ่อนตัวอยู่ในนั้น
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่หนึ่งชั่วโมงผู้ก่อเหตุยอมมอบตัวรับไอ้ตองออกมาแล้ว
ขณะถูกพาขึ้นตัวพาตัวขึ้นรถสายตรวจเนี่ย
เพื่อนำตัวไปโรงพักชาวบ้านฝ่าแนวกั้นกรวงกันเข้าไป

โอ้โหนี่ไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่เลย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องมาห้ามครับต้องมากั้นไว้
แล้วก็พาไอ้ต่องไปดำเนินคดีที่โรงพัก
ยังไม่จบครับเพื่อนผู้ตาย
ปิดล้อมสอนอเลยนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ตามมาถึงสอนอบางโพงพางจะไปรุมทำร้ายไอ้ต่องให้ได้
หลังรู้ว่าเพื่อนที่ตอนแรกบาดเจ็บอยู่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ย
เจ้าหน้าที่ต้องวางแนวกั้นเพื่อป้องกันเหตุวุ่นวายครับ
ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไปไม่มีเหตุรุนแรงที่มากกว่านี้เกิดขึ้นครับ
ก็คือแปลว่าตรงห้องพักที่เกิดเหตุด้วยก็รอบนึงแล้วแล้วก็มาถึงที่โรงพักด้วย
นี่วันนี้นะนักข่าวไปถามคนที่เขาดูแลห้องเช่าจุดที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าทะเลาะกันเมื่อคืนคือฝั่งในต่องผู้ก่อเหตุกับแม่ของคนตาย
ตอนนั้นเนี่ยแม่นะบอกว่าต่องมันถือปืนโวยวายอยู่หน้าห้องแม่กลัวไง
แม่ก็มาขอความช่วยเหลือแล้วแม่ก็โทรบอกลูกสมเกียจลูกมาช่วยแม่หน่อย
ทีนี้พอลูกชายมาถึงลูกชายโมโหสิ
ขึ้นห้องไปเลยจะไปเคลียร์กับต๋อง

โดนต่องน่ะยิงเข้าที่ข้างหลังอะค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคนดูแลห้องเช่าบอกด้วยบอกว่าอะ
ต๋องเพิ่งจะมาอยู่มาเช่าห้องอยู่กับเมียได้เดือนกว่าเอง

แล้วก็ระแวงด้วยว่าเมียจะมีชู้
นี่เคยใส่กุญแจมือเมียด้วยนะกลัวไง
กลัวว่าแบบว่าเมียจะออกไปหาผู้ชาย
แม่ของคนตายน่ะแม่ของสมเกียจเคยไปช่วยออกมา
แต่รอบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรทำไมแบบทะเลาะกันแรงมากจนถึงขั้นยิงกันขนาดนี้เอาลองฟังผู้ดูแลห้องเช่าหน่อยค่ะ แต่ห้องห้องห้องนี้ที่มีปัญหากันก็คือ
แม่ของคนตายเนี่ยวันนั้นที่จูงมือจูงมือของเมียเขาอะ
ที่ว่าโดนซ้อมโดนอะไรที่ใส่กุญแจมือ
ลงมาหาแล้วบอกอ้าวทำไมอยู่ในสภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผัวเขาใส่กุญแจมือเขา
แล้วเขาก็บอกว่าผัวเขาตีเขาอย่างนู้นอย่างนี้
เราก็บอกว่าเออชายชาติทหารอย่ารังแก่ลูกผู้หญิงนะ

แม่คิดว่าปมนี้ไหมที่ทางแม่ของผู้เสียชีวิต

ช่วยก็คือช่วยตั้งแต่ตอนนั้นครั้งเดียว
แล้วเราก็เลยเตือนเขาในว่า
พี่เรื่องของผัวเมียเขาอะ

แต่ถ้ามีอะไรพี่โทรมาหาเรา

ถ้าใครมายุ่งกับเมียมันอีกมันจะยิงทิ้งมันพูดอย่างนี้
ตั้งแต่เจ๊พูดกับเขาเขาก็ไม่เคยยุ่งเลย
ตั้งแต่สองวันแรกที่ที่มานั่นแหละทะเลาะกันใช่ไหมคะ
สงสารคนตายและลูกเขายังเล็กมากด้วย

เขาก็ได้ยินเสียงคล้ายกระจกแตกด้วยนะตอนเกิดเรื่องเนี่ย

เขาก็เลยเดินออกมาดูเห็นว่านายสมเกียจผู้ตายนอนนิ่งไปแล้วตอนนั้นน่ะ
แล้วต่องคนก่อเหตุเอาเท้ากระทืบไปที่หน้าผู้ตาย เจ็ดถึงแปด ครั้ง

ผู้เช่าคนนั้นด้วยความกลัวเธอก็รีบวิ่งกลับเข้าห้องไปเลย
ส่วนภรรยาของต่องคนก่อเหตุครับถูกเชิญให้ออกจากที่พักแล้ว

ว่าไอ้ต่องสามีเธอไปโมโหอะไรกับเพื่อนข้างห้อง
แต่หลังจากที่ไปโวยวายลูกชายเพื่อนข้างห้องก็มาทุบประตูเสียงดังครับ
นาทีนั้นสามีเธอไอ้ต่องหยิบปืนออกไป

สามีมานอนกอดบอกไม่ให้เธอออกไปไหนเลย
ผู้ดูแลห้องเช่าและตำรวจต้องมาเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมง
กว่าเธอจะยอมเปิดประตูและให้ตำรวจไปคุมตัวสามีเธอครับ

เพราะเกิดจากความหึงหวงกลัวว่าเธอจะมีชู้ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางสามีเราไปว่าอะไรกับ
แม่ของคนที่ผู้เสียชีวิตบ้างไหม ไม่

หนูก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้เขาจะมาแบบพูดแบบทะเลาะกัน
เขาสั่งให้นั่งหนูก็ต้องนั่งก็เลยนั่งอยู่ตรงที่นอน
มันก็แรงขึ้นแรงขึ้นทีนี้หนูก็นั่งดูอยู่
แล้วพอก็เถียงกันไปเถียงกันมาเจ๊ขึ้นมา

น้องเขาเสียชีวิตเจ็บไปแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ย
ยืนอยู่ประตูเนี่ยค่ะรู้แต่ว่าเขาทำประมาณแบบแง้มไปอย่างนี้
แต่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่เห็นด้วยซ้ำ
คือยืนอยู่ข้างประตูอย่างนี้ตั้งแต่เขามาเคาะประตูเลย
แล้วก็ได้ยินแค่เสียงปืนปั้งแล้วเขาก็ปิดประตู

หนูก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย
แล้วก็เจ๊โทรมาตั้งหลายครั้งเขาก็นอนกอดหนูอยู่
ค่ะนอนกอดคือแบบไม่ให้ไปไหนให้มึงอยู่อย่างนี้
ส่วนผู้ก่อเหตุครับคุณผู้ชมตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สนบางโพงพาง
ไปดูประวัติของเขาปรากฏว่าผู้ก่อเหตุ
เคยต้องคดีมาก่อนก่อนหน้านี้นะสองคดี
คดีแรกในปี ห้าสอง ครับตอนนั้นผลิตขายนำเข้าส่งออกวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง
อันนั้นเป็นคดีของสพเคืองใน
ส่วนอีกคดีเขาโดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นจากสนยานนาวาครับ